รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป
อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม
ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปีควรได้รับคำแนะนำ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่มูเตลูไม่เข้าใครออก
เขามีเซนส์นะพี่เวลาเห็นคนดวงตก นะ อุ้ยตบปากหรือคนใกล้ตายนะฮะ แบบที่โบราณเขาเรียกว่าเฮ้ยมองไม่เห็นเงาหัวซึ่งหลังจากนั้นเพื่อนของเขา ก็ไม่มีเงาหัวไม่มีหน้า อืมอย่าง คุณเนี่ย ไม่ไม่ใช่ผม ไม่ใช่ผม
เห็นเป็นสีดำทั้งหน้าอีกไม่ถึงสิบห้านาทีเพื่อนของเขาถูกยิงตายฮะ
นั่นไงนะฮะ นอกจากนั้นนะครับเขายังมีการบูชาของขลังเต็มตัวด้วย
ฝังทั้งเข็มทองนะฮะฝังตะกรุดนะฮะเลี้ยงกุมารทองพกควายธนู
นี่ล่าสุดบอกว่าจะไปหาเหล็กไหลมาใส่ตัวอีกแล้ว
เรื่องมูของเขานี่สุดยอดจริง
ขอต้อนรับพระเอกคนนี้นะครับคุณอาร์ตพระสุทธิ์ฮะ
สวัสดีครับคุณอาร์ตพศุตม์ เชิญครับ
แขกรับเชิญประจำไปแล้วนะ มาเป็นพิธีกรด้วยเลยไหมฮะ นั่นน่ะสิ
คือ อย่างนี้ ครั้งที่แล้วเพิ่งไปคำ ชะโนด มาด้วยกันดีครับโอเค คำ ชะโนดกันมา
แต่ครั้งนี้เราจะมาคุยถึงเรื่องราวของของขลัง
ที่เรียกว่านอกเหนือจากอยู่ในร่างกายของเขาแล้วเนี่ย
เขาก็ยังมีเก็บสะสมอีกเยอะแยะมากมายด้วย
หลายคนอาจจะรู้จักอาร์ตในเรื่องราวของพญานาค
แล้วก็บางคนก็เชื่อว่าคลิปนั้นมีพญานาคอยู่

เพราะถ่ายคลิปทีไรคุณก็จะเห็นถ่ายคลิปพญานาคได้บ่อย
ก็เวลาไปไปที่พวกนี้จะอธิษฐานบอกว่า
ถ้าลูกมีบุญพอขอได้เห็นอะไรที่มันปฏิหารบ้าง

เห็นเป็นรูปมาบ้างเป็นเงาบ้างเป็นอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ย
มีแอบไปขออะไรกับพ่อปู่ศรีสุโธบ้างไหม?

ตอนเราทำในวงการบันเทิงเราก็สง่า

บารมีก็คืออาจจะเป็นเพราะโตขึ้น
อาจจะต้องการการที่มีคนมาเชื่อใจเราบ้าง

ใช่หลังๆนี่มาปีสองปีจะขอสง่าบารมีอย่างเดียว
แต่จริงแล้วนอกเหนือจากพญานาคนะฮะที่คุณอาร์ตเนี่ยนะครับ

คุณอาร์ตยังมีเรื่องมูเรื่องอื่นอีกเพียบเลย
เริ่มจากเรื่องราวของเซนส์ของคุณเองก่อน

เท้าความกลับไปอีกครับเมื่อสักผมอายุสิบกว่าแล้วกัน อืม
พ่อกับแม่เนี่ยเห็นเรื่องพวกนี้เป็นเรื่องปกติ

พ่อของปู่ในสมัยเป็นเรื่องเล่าแล้วกันนะฮะ

ใช่ครับเมื่อสมัยแบบเป็นร้อยปีที่แล้วครับผม

สืบทอดจากรุ่นสู่รุ่น รุ่นสู่รุ่นใช่ครับ
ซึ่งพ่อกับแม่ก็เห็นประจำเหมือนกัน
อืม คือคุณมีเซนส์นี่คือเห็นดวงวิญญาณ อ่าฮะ

เห็นแต่ไม่สามารถควบคุมได้ว่า

เซนส์แรกของอาร์ตที่เคยเห็นวิญญาณตั้งแต่

ก็ไปอยู่บ้านยายต้องต้องนึกภาพก่อนกำแพง

แล้วผมก็ยืนล้างจานอยู่ตรงซิงค์นะฮะ

มันก็จะเห็นเป็นเป็นจากนี้ประมาณนี้ถึงพื้น

เห็นเป็นขาสองขาลงไปแล้วก็ใส่หม้อค่อม

และตรงนี้ก็ลางหายไป

นั่งแบบ เห็นใครอะ

แล้วก็แบบแม่อาร์ตว่าอาร์ตเห็นปู่อะ

แล้วก็ชิลเฉย พูดง่ายๆก็ชิลๆเฉยๆไป

จนมารู้ทีหลังว่าเขาก็เห็นเหมือนกัน

พอหลังจากที่คุณอาร์ตเขารู้ว่าตัวเอง

หลังจากนั้นเนี่ยเขาเริ่มชอบลองของ

อายุประมาณสิบ สิบหก สิบเจ็ด

ก็เลยชวนเพื่อนไปเล่นกันไหม ไปเล่น

บ้านหลังนี้ทุกคนที่เคยไปเล่น

เจอกระทั่งเป็นดวงวิญญาณแบบเหมือนเหมือนเหมือนดวงวิญญาณของของญี่ปุ่น
ที่มันเป็นลูกๆลอยตามรถหรืออะไรอย่างเงี้ยก็แบบ
เราก็ไม่เชื่อเราก็ไม่เห็นเราก็ไม่เชื่อว่า

ครั้งแรกเลยไปเล่นก็วางก็แบบท่องคาถาคาถาเสร็จปุ๊บ
ก็ก็ยกมือไหว้ขอเจ้าที่เขา
ใครที่อยู่แถวนี้ให้มาให้มาเข้า อืม
ไปสี่คนจำได้วันแรกที่ไปสี่คนคือเพื่อนสนิทหมดเลย
ซึ่งทุกคนสี่คนเนี่ยไม่มีใครแกล้งแน่นอนไม่มีใครแบบดันแก้วอะครับ
แค่แตะเบาๆแตะเบาๆแบบแตะนิดเดียวครับ
แก้ววิ่งแบบปุ๊บปุ๊บปุ๊บปุ๊บปุ๊บปุ๊บปุ๊บปุ๊บแบบเฮ้ย
เกิดอะไรขึ้นเราเราก็ตกใจว่ามันว่ามันว่ามัน
ตอนแรกคิดว่าคนอื่นมันดันหรือเปล่า อ่า คิด
ผมก็บอกถ้าเป็นภาษามึงอย่าแกล้งดิมึงอย่าแกล้งดิ
มึงดูมือกูดิมือกูยังแทบไม่ติดแก้วเลย
แล้วทุกคน มันไปเองเลยมันไปเอง มันวิ่งเอง
แต่โชคดีที่วันแรกที่ไปเล่นนะครับ

เป็นดวงวิญญาณที่แบบเหมือนขี้เหงาอะ

อะไรแต่ มันทีเด็ดใช่ ชื่ออะไร ชื่อเป็น คุณถามด้วยชื่ออะไร คุณจำได้ไหมเขาบอกชื่ออะไร
คนพม่า เป็นคนพม่าอยู่ตรงนั้นมาอยู่ตรงนั้นมาร้อยกว่าปี
แล้วก็เป็นเวรกรรมที่ต้องอยู่ตรงนี้
เขาเข้าไปเชือดกับสระเอชอช้างอะไรอย่างเงี้ยแหละเชือด
เชือดคนเก้าคน

พวกผมก็เริ่มเริ่มเริ่มเกร็งแล้วแบบจริงปะวะ
นั้นขอให้ออกก่อนได้ไหม
วันแรกออกดีๆเลยวันแรกแบบเออก็ได้นะ
แต่วันหลังมาคุยกันอีกนะเขาเหงาบอกอืม
ก็หายไปแป๊บนึงก็แบบก็มานั่งคุยกันว่ามันเกิด
เฮ้ยจริงป่ะวะ ทุกคนก็บอกกูไม่ได้แกล้งแน่นอน

เล่นใหม่อีก ไปใหม่อีกผมไปอยู่นานไปเป็น
เอาจริงๆไปเป็นปีอะครับ ชอบไปเป็นปีอะ ชอบ
ปีสองปี แต่เห็นว่ามีครั้งหนึ่งเนี่ยนะฮะระหว่างที่เล่นผีถ้วยแก้วอยู่
เพื่อนของคุณยกนิ้วออก เกิด อะไรขึ้น ใช่ อะไรเกิดขึ้น
ก็คือที่นี่เหรอ ที่ในหมู่บ้านนี้แต่อีกหลังหนึ่ง
มันบอกมันเห็นคนนั่งอยู่บนหลังคา เฮ้ย
คนอยู่บนหลังคาแล้วมันมันบอกมันเห็นคนนั่งอยู่บนหลังคา
มันก็ปล่อยนิ้วมันวิ่ง แล้วยังไงอะคุณทำยังไงกัน
ปล่อยวิ่งแล้วแล้วผมก็จำได้ว่าตอนนั้นน่ะ
เคยมีคนบอกว่าให้เอาทูบปักกลางแก้ว แล้วก็หงายขึ้น
จริงๆมันก็น่าจะจบใช่ป่ะครับแต่สิ่งที่เห็นคือเป็นมือขึ้น
เดี๋ยวก่อนคุณเห็นเลยเหรอเป็นควันเรื่องนี้มีพยานประมาณ๔๕คน
พอหงายอยู่อย่างนี้ใช่ไหมครับแล้วก็หงายปุ๊บเนี่ยเป็นควันรูปมือขึ้นอย่างเงี้ย

เป็นไปไม่ได้เลยที่มันจะเป็นมือขึ้นมาอย่างเงี้ย เป็นควัน อืม
รูปมือขึ้นมาอย่างนี้เลยนะ เป็นอย่างนี้เลย
ใช่เป็นอย่างนี้เลยครับเป็นอย่างนี้ยังจำได้อยู่เลย ใจหายวาบ

คือ ความเชื่ออย่างหนึ่งเคยซึ่งผมไม่อยากให้มันเกิดขึ้นเลย
เขาบอกว่าอะไรผีออกจากแก้วที่มันเป็นผีออกจากแก้วจริง
เขาจะเข้าคนที่จิตอ่อนที่สุดในกลุ่ม

ผมกลัวกลัวตรงนี้คือไม่รู้ว่าเขาเข้าไปแล้วเขาจะเป็นยังไง

ก็คือเนี่ยเล่นกันอย่างเงี้ยคือคนที่มาเข้าเนี่ยเขา
ผมจำชื่อไม่ได้แต่ผมจำนามสกุลได้

ก็ถามว่าเขาเป็นอะไรตายเขาบอกเขาโดนงูกัดตาย
ก็ถามว่าตายที่ไหนเขาบอกที่วัดชื่อนี้ชื่อนี้อะไรเงี้ย
ผมขับรถไปไปที่วัดเลยแล้วไปถามเลยนะ

ที่เราเล่นพอดี ก็ไปเออนะฮะ มีครั้งหนึ่ง
เกือบจะกลับออกมาไม่ได้อยู่แล้วอะไรเกิดขึ้นฮะ น่าจะเป็นบ้านหลังแรกที่ไปเล่นนะ
ออกแล้วเพื่อนมันแบบ ไปพูดอะไรผมจำผมจำรายละเอียดมากไม่ได้

แล้วก็แบบเดินกลับมาเดินกลับมาที่รถ

ผมก็เปิดกระจกลงสี่ข้างสี่บานเลยแล้วผม

ซึ่งยังไงขับรถก็ต้องขับผ่านบ้าน
พอขับผ่านบ้านผมก็กดรถกระจกลง
แล้วมันก็เป็นลมเย็นๆวาบเข้ามา

ขับรถพยายามจะขับรถออกจากตรงนั้นนะครับ
ก็เป็นเสียงเหมือนเหมือนอะไรติดอยู่ใต้รถอะ

ผมก็เปิดลงไปก็มองใต้รถเนี่ย

แสดงว่าเจ้าที่เขามีคนไปลบหลู่เขา
ใช่ไอ้เพื่อนคนนี้แหละ

แล้วเอาขวดเหล้าเนี่ยไปตั้งไว้กลางบ้าน
แล้วก็เอาแป้งเนี่ยโรยรอบ

สมมุติว่าขวดเบียร์ เบียร์ตั้งอยู่นี้ อ่าเบียร์ตั้งอยู่นี้ ขวดเหล้าอะคุณเบียร์นะ

ซึ่งซึ่งก่อนหน้าต้องบอกเคยเอาไปตั้งแล้ว

คือคุณเหมือนกับเอาขวดเบียร์ไปเส้นหรือว่าอะไร

เอามาให้เอามาก็ คือจริงๆแล้วจริงๆแล้วก็คือลองของกันแหละพี่เอา วันนี้อาจจะ

จะดื่มไหม ถ้าดื่มก็คือ ถ้าดื่มไหม

วันแรกอะลดลงปุ๊บแบบ เฮ้ย

อยากรู้ว่าเข้าไปยังไง
ก็เกลียนเหมือนกันนะ โอ้โหสุดถ้าเรื่องนี้สุดเลย

เดี๋ยวนะคือหมายความเป็นแป้งแล้วก็เห็นเห็น

เป็นเหมือนรอยแค่นิ้วโป้งครับเหมือนเหมือนเขาเขย่งอยู่อย่างเงี้ย

หรือเขาอาจจะถ้าถ้าเป็น ภาษาผม อาจจะ ลอย
อาจจะลอย เฉพาะนิ้วโป้ง ลอยลอยแล้วเฉพาะนิ้วโป้ง
ตึกตึกตึกแบบเฮ้ย

แต่มันไม่เยอะนะครับมันแบบนิดเดียวไม่เยอะ

เห็นหมดทุกคนแล้วทุกคนแบบรถกระบะคันหนึ่ง
ประมาณสามสิบคน ขึ้นไปอัดอัดกันอย่างเงี้ยอืมอืม

เพื่อนสตาร์ทรถเข้าเกียร์หนึ่งเข้าไม่ได้
ยังไงก็เข้าไม่ได้ไม่มีเข้าเกียร์ไหนได้สักเกียร์เลย
สตาร์ทรถติดแต่เกียร์เขาไม่ได้ เฮ้ย

ผมก็ลงมาด่าพวกมันบอกมึงจะวิ่งทำอะไร
มึงจะวิ่งทำไมกูบอกแล้วอย่าวิ่งมีอะไรอย่าวิ่งเออ
ถ้ามันวิ่งแล้วเขาเข้าจะ ทำยังไงก็ด้วย มึงอย่าทิ้งกูสิอะไรอย่างเงี้ย เป็นคนไม่ค่อยกลัวครับแล้วเพื่อนมันก็ถามมึงทำยังไงเอาไงอะรถไปไม่ได้รถไปไม่ได้ เพราะกูอยู่คนเดียว แต่เป็นคนไม่กลัวอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
มึงลงมาทุกคนเลย ไปขอขมาเขาเดี๋ยวนี้เลยมึงลงมากูอยู่ไม่เป็นไรแต่เราก็ใจดีสู้เสือ
มึงลงมากูอยู่กูอยู่ไม่เป็นไร ก็ไป
ทุกคนก็ไปจุดทูบคนละดอกคนละดอก

แล้วหลังจากนั้นก็ไม่มีใครไปกับผมอีกเลย นั่นไง แต่เมื่อ

คุณเพิ่งจะลงภาพถ่ายภาพหนึ่งมา

ในภาพนั้นเนี่ยเห็นแล้วคุณบอกว่า มีเงาลางๆอยู่
แล้วคุณบอกว่านั่นน่ะเป็นเพื่อนของคุณที่เสียชีวิตไปแล้ว
เพื่อนคนนี้เป็นอุบัติเหตุเสียแล้วอยู่ดีวันหนึ่งผมก็ไม่ไม่รู้ว่า

คุณอารีคือ คือคนที่ผมนับถืออยู่ คนที่ผมนับถืออยู่ คนนับถืออยู่
คือ เป็นคนที่สื่อสารหรือว่ามีความ รู้ทางด้านไสยศาสตร์นะของจริงอะ ใช่

วันนี้ผมรู้สึกว่า ทำไมผมรู้สึกเหมือนไม่ได้อยู่คนเดียวเลย
ปกติถ้าอยู่คนเดียวยังอยู่อยู่กับอยู่กับกุมาร

รู้สึกว่ามีคนแปลกมาอยู่กับเราอะครับ

ผมว่าเฮ้ย เพื่อนเรา

หลังจากที่โทรคุยคุณคุณ ไม่กี่นาที

เพื่อนคนหนึ่งก็ส่งรูปนี้เข้ามาในกลุ่มก่อน

ผมแบบ คำแรกคำแรกเลยคือ เออมันก็มี

รถชนเมื่อตอนปีหนึ่งตาย

ซึ่งประจวบเหมาะกับสิ่งที่คุณอารีได้บอกว่า

ก็มาเจอรูปนี้ ส่งมาให้พอดีมาเจอรูปนี้พอดี
แล้วเขาพยายามที่จะบอกคุณว่าอ๋อกูเองแหละแล้วทำไมก็ถึงต้องมาอยู่กับคุณในวันนั้น วันต่อมาผมก็ถามคุณอาลีว่าทำไมเขาทำไม เขา เขาต้องมาอยู่ เขา ต้องการอะไร
อะไรอะไรเงี้ยเขาบอกว่า ในบรรดากลุ่มเพื่อนที่เขารู้สึก
เขาจะทำได้เราพลังเยอะที่สุด
ผมชอบทำบุญ ผมชอบนั่งสมาธิผมชอบสวดมนต์
ซึ่งคนนี้ที่ที่บอกก็คือคุณอารีเนี่ย
เขาบอกว่า เขาบอกกับคุณอารีว่าเขาไปทำงานอยู่ในนรก

เป็น โจงกระเบนแดงมาเลยแต่คือเหมือนแบบ อืม
ถ้านึกภาพถึงยมทูตนะครับจะมีคนหนึ่งที่ที่เดินที่
นั่นแหละเขาเป็นคนนั้นอยู่แต่บอกเขาอยากอยากเหมือน
อยากมีพลังอยากมีอำนาจช่วยเวลาทำบุญคิดถึงเขาหน่อย

แบบมาบอกเราเฮ้ยมึงทำบุญให้กูหน่อยดีเขาจะได้แบบ
มีพลังคือเพื่อนนี้ตายประมาณเกือบยี่สิบปีแล้วรูปเดียวกันเนี่ย ไม่เจอแล้วก็ แล้วทุกวันนี้ยังเจอเขาอยู่ไหม
บอกแล้วเออแล้วเดี๋ยวไปชวนไปนัดทำบุญกันก็เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวกำลังจะนัดกันไปทำ
เพิ่งเริ่มต้นนะฮะสำหรับพระเอกคนนี้
พระเอกขามูคนนี้ยังมีเซนส์เห็นคนใกล้ตายแบบที่โบราณเขาพูด
เดี๋ยวมาคุยกันต่อนะฮะคุณอาร์ตเมื่อสักครู่นี้นะ

แต่จริงแล้วเนี่ยนะฮะคุณอาร์ตเองเนี่ยเป็นคนชอบลองของ
แต่ไม่ชอบห้อยพระ
คือคุณไม่กลัวเหรอคุณไม่กลัวว่าคุณไม่ห้อยพระไป
แล้วของเขิงจะเข้าคุณหรือผีจะสิงคุณหรืออย่างนี้เหรอ
จริงแล้วสารภาพตรงนี้นะอยากห้อย
แต่เคยทำพระพ่อหายแล้วพ่อไม่ให้ห้อยอีกเลย
องค์แสนกว่าบาทพ่อบอกไม่ต้องเอาเอาของห้อยแล้วอะไรเงี้ย

ฝังตะกุดฝังเข็มอะไรอย่างนี้ครับ

ผมเชื่อว่าเข็มพวกนี้จะกันของทุกอย่างที่เข้ามาหาผม

คุณเอ๊เขามีตะกรุดหลวงพระคูณเก้าดอกอยู่ในแขนครับ

เนี่ย แล้วตรงนี้ก็จะมีเข็มตรงนี้
เวลาฝังนี่คุณไป ฝัง ของของพระอาจารย์อะไรบ้างอ๋อ นี่แกเป็น
น่าจะเป็นสายของของหลวงพ่อคูณอะไรอย่างเงี้ยครับ

คุณเห็นเป็นรูปเข็มเต็มเลยเธอเหมือน ฝังเข็มอะแล้วหมอไม่งงเหรอฮะ ไม่ครับหมอก็บอกฝังเข็มมา
แสดงว่าผมก็ถามหมอว่า นี่เข็มไม่ใช่ผมก็ถามหมอว่า ทำไมรู้อะครับ นี่อะไร
มีเยอะ ผมก็อ๋อเรื่องปกติ
ผมก็เดินลงลงไปอะไรเงี้ยแล้วผมก็เลยบอกว่าขอขอขอฟิล์มอันนี้ไว้นะเวลาแบบไว้ให้คนดูว่ามันมันมีอะไรอย่างเงี้ยครับ คุณผู้ชมสังเกตเห็นไหมฮะ คุณอาร์ตชี้ให้ดูนะนะฮะอ่าฮะนี่ฮะอันนี้หนึ่งอันนี้หนึ่งหนึ่งเห็นไหมหนึ่งตรงหน้าอกจะมีห้าสอง แล้ว ครับ
จะเป็นตรงตรงกระดูกมันอาจจะเห็นไม่ชัด สี่ ห้า อ่า อืมเป็นเข็มเลย แล้วตรงตรงหน้าอกห้าแล้วตรงไหนอีกตัวเอง
ตรงนี้หนึ่งอีกหกเจ็ดแปดเก้าสิบ ใช่เดี๋ยวว่าเร็วๆนี้จะไปเอาข้างหลังอีกอีกสักห้า สิบดอก
ที่ไหน ที่เดิมเนี่ยครับที่ที่พ่อพาไปเนี่ยครับ เขา เจ็บไหม มันเป็นเรื่องน่าแปลกมากเลยพี่มด หนึ่งหนึ่งสองสามสี่เนี่ย เจ็บไหม เธอ
เข้าง่ายๆเลย พอเริ่มห้าเริ่มเริ่มห้าหกเจ็ดแปด ไม่ตอนแรกผมกะเขา เริ่มโอยไหม
จริงๆเขาจะฝังผมเจ็ดเล่มที่หน้าที่ที่หน้าอกจะเจ็ดเล่มจริงๆ มันเป็นเขาเรียกสังวานพอดีครับอืม
ผมก็แบบอยากฝังห้าเล่มคิดแต่ในใจคิดแต่ในบ้านแต่ผมไม่รู้ว่ามันฝังเจ็ด
ผมก็บอกอยากฝังแค่ห้าเล่มคิดในใจมาตลอดทางห้าเล่มก็คงหนึ่งสองสามสี่ห้า
พอเริ่มหนึ่งเข้าสอง สามเริ่มดันไม่เข้าแล้ว เริ่มเริ่มเขาเหมือนเขาตีกลับแล้วครับ
มันเยอะไปเหรอ มันเยอะไปสามก็คือบอกเขาผมก็บอกกับบอกกับกับตัวเราเองบอกว่าอย่าทำให้ผมเจ็บนะอะไรเงี้ยก็เข้าฟึด
พอสี่เริ่มแบบเจ็บแล้วนะ อย่าเจ็บสิ ก็เข้า
พอเล่มที่ห้า เหมือนกันพอหกไม่เข้าแล้วดันยังไงก็ดันไม่
เพราะใจคุณคิดว่าจะห้าจะห้ามาตลอดใช่ไหม
เข็มทองเนี่ยจะคอยกระตุกเตือนเวลามีอันตราย
ใช่ครับก็เคสเคสแรกนี่รู้สึกว่าจะเป็นตอน รถคว่ำแผลเนี้ยแผลแผลแผลแผลเนี้ยซึ่งอุบัติเหตุใหญ่สุด ของชีวิตเลยใช่
ก็หมดเลยขี่ไปแข่งมอไซค์นะครับ แขนตรงนี้ทั้งแขนเลย หน้าหน้าฝั่งนี้หมดเลย ครับ
จะมีรอยแผลเป็นอยู่หน่อยตรงนี้ครับจะเป็นรอยตรงนี้ สิบเจ็ด เนี่ย ตอนอายุเท่าไหร่ตัวเอง อืม
รอยตรงหน่อยหนึ่งตรงนี้จะเป็นรอย แต่ตรงนี้หมดเลยทั้งตัวคือเป็นแผลหมดเลย
เหมือนตอนออกไปแม่ก็บอกอย่าออกไปนะลูกแล้วก็แบบขึ้นไปคล่อมแล้วก็ตกตึ๊กตึ๊กตึ๊ก
แล้วก็แบบ เราคิดว่าเราเราเราเพิ่งปีนข้ามกำแพงบ้านมาแล้วก็เดิน ออกไปอืม
เราคิดว่ามันอาจจะเป็นเอฟเฟกต์ในตัวเราก็ไม่ได้คิดอะไรแต่พอย้อนกลับไป เขาเตือนเราแล้วทำไมเราไม่เชื่อ
ดอกไหนที่กระตุก ปักปักปักปักปักปักปัก อืมดอกนี้ครับ เขาเตือนยังไงเจ็บเลยเหรอ
มันแบบก็จึ๊กจึ๊กจึ๊กจึ๊กอย่างเงี้ยแต่คนจะไม่เห็นมันมันจะเป็นเหมือนแบบ
ความรู้สึกอยู่ข้างใน ใช่ครับก็ออกไปรถคว่ำจริง
ตอนรอรถชนอะแค่ขับมาประมาณ ร้อยห้าสิบ ร้อยหกสิบ ใส่เสื้อยืดตัวเดียวกางเกงขาสั้น
และล้มล้มก็แถยาวคิดคิดสภาพ รถ มอไซค์ร้อยห้า สิบ กิ้งยาวเลย อืมอืมเข้าใจ
แล้วจังหวะที่กิ้งไปอยู่ครับฟุตบาทอยู่อย่างนี้ ฟุตบาทอย่างนี้
หัวนี่ติดฟุตบาทอย่างนี้เลย ถ้ากับอีกหน่อยปักเข้าไปก็ ป๊อกเลยไม่มีอาร์ตพศุตม์ละ ใช่ เรียบร้อย
ก็ไม่รู้ว่าอาจจะเป็นเจ้าชายนิทาหรือตายไปเลย

ยังครับนั่นน่ะสิบหก สิบเจ็ดนั่นหน้าตรงนี้หมดเลยโชคดีที่หน้ามันหาย

แต่นอก เหนือจากตะกรุด รวมถึงเข็มทองที่คุณฝังไว้ใน ร่างกายแล้ว อ่าฮะตรงนี้แถวนี้ครับ
เห็นบอกตอนนี้สนใจที่จะฝังเหล็กไหลด้วย

เหล็กไหลเนี่ยเป็นเป็นเป็นเขาเรียกอะไรธาตุที่หายากที่สุดที่เป็นของจริง
แต่ถ้าเอาจริงถ้าจะฝังจริงก็คงต้องดูดี
เพราะผมกลัวอาจจะเป็นสิ่งที่ ที่มันเทียม แล้วก็ เอามาให้เหมือน มันแปลก ปลอม อืม
แต่ถามว่าอยากทำอยากทำอยากฝัง
แต่ถ้าเกิดว่าเจอของแท้ๆนี่มดดำเอ้ย เวลาคุณโดนฟันนั้นมันวิ่งมากันเลยปึ๊บ
มันอย่างนี้ครับเหล็กไหลเนี่ยผมฟังมาตั้งแต่เด็กก็คือพ่อ
พ่อเขาจะเป็นคนเขียนหนังสือเกี่ยวกับเหล็กไหลเป็นคนทดสอบเหล็กไหล
เหล็กไหลตัดยังไงจะตัดด้วยเวลาเขาไม่ไม่อยากอยู่มากับเราใช้อะไรตัด
ต้องเอาน้ำผึ้งใช่ไหม เป็นเมนเหรอ เมนครับ เมนใส่ได้แล้วตัดฟืดขาดเลย
แล้วก็การทดสอบของเหล็กไหลก็คือสมัยก่อนก็เอากล่องไม้ขีดนะครับ
เอาเหล็กไหลวางหัวไม่ขีดหลุดหมดเลยอันนี้ข้อที่หนึ่ง
ข้อที่สองคือน้ำร้อนๆโยนลงไปน้ำเย็นเลย แต่อันนี้คงคงคงเป็นที่เขาทดสอบกันในเมื่ออดีตอดีต อืม
สามก็คือพัดลมที่หมุนๆอยู่เอาไปจี้พัดลมหยุด แต่สี่เนี่ยผมไม่แน่ใจว่าใช่หรือเปล่า
น้ำผึ้งจากหวานเนี่ยจืดเลย

เป็นสิบสิบล้านนะคุณพระดำของแท้จริงนะ

แต่ว่าพอไปพอไปปลุกเสกไปอะไรอย่างเงี้ยเห็นบอกใส่เข้าไปปุ๊บเนี่ย

สมมุติว่าคนโดนยิงปั้งเนี่ยเขากันปุ๊บวิ่งมากัน
อันนี้ต้องบอกว่าเป็นความเชื่อในอดีตการ
แต่ผมว่าตอนนี้ถามว่ามีไหม
ผมก็ว่ายังมีแต่อยู่ที่ใครไม่รู้

ซึ่งคุณอาร์ตเองเนี่ยก็อยากที่จะหามาไว้ใช้เหมือนกัน
แต่ว่าก็ไม่รู้จะเจอของแท้หรือเปล่านะครับ
แต่ที่แน่ๆนะฮะนอกจากของดีนะฮะที่คุณอาร์ตเนี่ยฝังไว้กับตัวแล้วเนี่ย
คุณอาร์ตเองยังมีสิ่งของหรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์
เอาไว้บูชาอีกเยอะแยะมากมาย

เนี่ย อ่า โอเคอัน นี้จะอยู่หน้ารถจะแขวนอยู่อย่างเงี้ยครับ

เดียดหมากอะครับหมากที่เขาอยู่

ก็คลายจากมือมาแล้วผมก็มาใส่กรอบ

อันนี้ก็เป็นตะกรุดหนังกล้องแตก

หนังกล้องแตกเขาเขา เรียกพระกินข้าวใช่ไหมแล้ว

แต่แต่ผมก็ไม่จำพุทธคุณของเขามากไม่ได้

เบี้ยแก้นี่ของวัดแถววัดวัดกลางบางแก้วใช่ไหมครับ

อันนี้ก็เป็นตอนนั้นนับถือพญานาค
เขาก็บอกว่าอันนี้เป็นเดือยของของงูเหลือม
เดือยก็คือเหมือนอวัยวะเพศของงูเหลือม ใช่ครับ
อันนี้ก็เป็นแบบควานธนูครับ
ควายธนูนี้ที่คุณบอกว่ามันมันมีจริงใช่ไหม

วายธนูนี่คือเวลาผมเวลาผมไปไหนเวลาเดินทางอะไรเงี้ยครับ

แต่มันไม่หล่นจากรถไงมันหล่นจากฟ้า

ก็ผมเหยียบเบรกแบบตอนนั้นอึ๊กแล้วผมว่า
คือรู้แล้วว่ารู้แล้วว่าไม่ใช่ของจริงไงครับ

แต่อันนี้ของหลวงปู่ที่นับถือเหมือนกัน

เป็นของหลวงพ่อน้อยวัดศรีสัตทอง

เสร็จปุ๊บผมไปหาพระมา

ไม่ใช่ไม้ขีดไฟหรือไม้จิ้มฟันเนี่ย

แล้วก็บอกว่าให้เขาคอยดูบ้าน
ถ้าเกิดว่ามีอะไรที่จะเข้ามาในบ้านเนี่ย

แต่แน่นอนนี่กุมารน้อย

แต่อันนี้นะผมถ้าดูแล้วน่าจะมาจาก

ตอนนี้มารวยก็ไม่รู้หายไปไหนแล้ว

ทำไมเหมือนอยู่คนเดียวเลยอะ อืม

จะสวดมนต์กลับมาสวดมนต์ใหม่

แล้วก็แบบเออก็ให้เขาพวกนี้ให้เขา หลับ
อยู่ประมาณสักตีสามกว่ามั้ง มีคนมาทุบหลังอะปักปักปักปักจริงๆไป อืม
ทุบอย่างนี้เลยทุบแบบทุบแบบผมตื่นอะ อยากกินโจ๊กใส่

ซึ่งตอนแรกเนี่ย ไม่รู้ว่าเป็นใครก็เลยโทรหาคุณอารีตอนเช้าคุณอารี
แต่ไปซื้อโจ๊กมาวางไว้ให้หมดแล้วนะทั้งทุกคนที่อยู่ในบ้านมาวางให้หมดแล้ว
ใครไม่รู้อะเมื่อคืนอะผม เขามาขอโจ๊ก ก็จะมีใครแหละก็ไอ้นี่แหละ
อ้าวแล้วมันกลับมาแล้วเหรอเปล่ามันคงคิดถึงมั้งมันกลับมาหาแต่มันคงกลับมาแล้ว

ผมก็ขำก็เออคราวหลังมาบอกดีๆก็ได้ไม่ต้องมาอย่างนี้
ทุกวันนี้ยังอยากกินอะไรเขามาบอกมั้ย
ผมจะวางขนมให้กินผมบอกว่าผมผมเลี้ยงคือพี่แจ๊คกี้เนี่ยจะบอกเขาว่า
เวลาเลี้ยงเขาอะอย่าให้เขาเป็นนายเรา ให้เขาเป็นลูกเราเวลาเราขออะไรเขาเวลาอะไรอย่างเงี้ยอืม

เขาเคยออกมาปรากฏตัวให้คนอื่นเห็นด้วย
มีครับเป็นเพื่อนพี่เพื่อนพี่มาห้องโถงบ้าน แล้วก็เดินขึ้นบันได เขาก็นั่งกันอยู่ตรงเนี้ย
เราก็หันไปหันไปหันไปหันไป เอ้าบ้านนี้เลี้ยงเด็กด้วยเหรอนั่นน่ะยืนตรงกระไดกันเต็มเลย

ผมเลี้ยงไว้บ้านบ้านเก่าอะห้าอันนี้สอง ฮะแล้วก็ผมก็ เหรอเออก็เนี่ยหลานอยู่บนบ้านอะไรเงี้ย ไม่มีอะไรก็บอกว่าไม่มี อะไรเดี๋ยวเขากลัวเขากลัว โอ้โห โอ้โหอีอาร์ต อืม คุณทำยังไงคุณถึงจะเป็นนายเขา กุมาร เนี่ย คุณใช้วิธีไหน ดุเลยเหรอฮะ ก็ ก็ บอกเลย ดุเขา ดุอย่ามาให้คน

เป็นเท้าที่ รัชกาลที่หกบูชา
ใช่อันนี้องค์นี้จริงๆถ้าเป็นองค์ใหญ่จะอยู่โรงพยาบาลพระมงกุฎ จะอยู่พระมงกุฎ ใช่

องค์นี้เป็นผมเชื่อว่าเป็นยักษ์ที่คุ้มครองบ้านผมอยู่
เพราะว่าวันที่ผมซื้อบ้านล่าสุดเนี่ย
นั่งอยู่สักครึ่งชั่วโมงเลยมั้งครับได้ยินเสียงแบบ

นาลีเมื่อกี้นั่งอะได้ยินเสียงคนเดินรอบบ้านเลย
เขาก็สไตล์เขาเวลาเขาตอบมาเดี๋ยวแป๊บนึง

เขาบอกเขาชื่อเท้าฮิลันพนาศูนย์

แต่ท้าว เวสสุวรรณก็โทรหาแม่แม่เวสสุวรรณ
เมื่อกี้ คุณอารีบอกมีเท้าฮิรันพนาศูนย์อยู่ที่บ้าน
คำแรกที่แม่บอกว่า รูปปั้นอยู่ที่บ้านก็คือรูปนี้

นานแล้ว แล้วผมไม่รู้ เขาก็เลยเอามาให้ที่บ้าน
เนี่ยนี่ที่ที่บอกว่าเวลามีคนผมไปไหนจะมีสองคนตามเขาคือคนนี้กับคนไอ้นี่
ที่ตามผมตลอดเวลามีใครแล้วจะคุ้นๆก็เนี่ยสองคนจะตามตลอด
ฉันเคยเจอกับตัวเลยตอนนั้นเป็นข่าวหน้าหนึ่ง
ฉันทำรายการด้วยกันสองคนเมื่อประมาณเจ็ดปีเนาะ
ก็เป็นข่าวหน้าหนึ่งที่แบบอยู่ดีๆแม่ไปขอให้ ให้
ท้าวฮิรันพนาศูนย์ไปเอาวิญญาณลูกเขากลับมา ครับ
ใช่เพราะเขาเขาจริงแล้วเขาคือเหมือนเท่าชั้นเดียวกับท้าวเวสสุวรรณนะ
เขาไปเอาวิญญาณเด็กคนนั้นกลับมาคำถามแรกเลยนะ
ที่ลูกลืมตาขึ้นมาแล้วถามแม่คือว่าเอาหนูกลับมาทำไม
แล้วเขาถามว่าใครก็บอกคนนี้แหละไปเอาวิญญาณเขากลับมา
แต่ในขณะเดียวกันด้วยกายภาพ คนมันขาดออกซิเจน
ฉันสัมภาษณ์ไปอะเธอนิ้วหลุดทีละนิ้วอะต่อหน้าฉันสองคน เออ
กลับมาทำไมอะ ก็เขาถึงบอกว่าแม่
เขาจบรายการเขาพูดกับแม่เขาว่าแม่ไม่น่าเรียกหนูกลับมาเลย

แต่ว่าที่แน่นะฮะคุณอาร์ตเองก็เรียกว่ามีสิ่งของที่บูชาเยอะแยะมากมาย

เรื่องเกี่ยวกับว่าเห็นคนเจ็บคนตาย
จะรู้ก่อนเหมือนมีเซนต์ก่อนว่าเฮ้ยคนนี้ดวงหมดแล้ว
คนนี้ดวงถึงคาดแล้วคนนี้

ไปเห็นดวงคนถึงฆาตที่ครั้งแรกเมื่อไหร่
มันจะเห็นผมไม่ได้เป็นผู้พิเศษที่จะเห็น
มันจะเห็นเองโดยที่เราควบคุมไม่ได้

อย่างเช่นเห็นแล้วตายเลย
มีครั้งครั้งแรกเลยที่เห็นก็คือแล้วก็

แต่เป็นคนที่เป็นหน้าสีดำไม่มีหูไม่มีตาไม่มี

หุ่นที่รองเสื้อใช่ไหมฮะที่แบบหน้า โล้นๆ สีดำๆนะ อ่า ใช่ ใช่ใช่นั่นแหละเป็น แบบนั้นนะครับ

ก็หันไปเห็นสมมติว่าหันไปเห็นอย่างนี้ อะอย่างนี้ อะ หันไปเห็นแล้วก็ เอาไม่หันหันทางนู้น หันเออโอเค

เห็นอะไรวะแล้วก็หันกลับไปเห็นอย่างเงี้ย

แบบเหมือนเดิมนั่งทำไมกูเห็นไม่มีหน้าวะ
หลังจากนั้นสิบห้านาทีเพื่อนคนนี้โดนยิงตาย
เหตุการณ์นี้นานยังฮะ สิบ สิบ

มีต่อจากนั้นอีกก็คือเพื่อนไม่มีหัว
เห็นเพื่อนไม่มีหัวนั่งกินกันอยู่แล้วก็เห็นเห็นแค่นี้

เพราะฉะนั้นคนที่จะต่อหัวบอกให้หาอะไรใส่หัวจริง

ใครที่เห็นพวกนี้ อันตรายมากนะครับ

พี่นึกภาพนักเลงก่อน นักเลงแบ่งเป็นสองถิ่น
อันนี้โลกมนุษย์ อันนี้นรกหรือสวรรค์ก็ไม่

เราอยู่ตรงกลางเราเป็นแค่คนมีเซนส์
คนที่อยู่อีกแดนนึงเขามีอำนาจ
เราเหมือนเขาไปขวางเขาไม่ให้เอาคนนี้กลับไปเขาจะมาหาตัวเรา

ผมก็โทรหาแม่แม่อาร์ตเห็นเพื่อนไม่มีหัวอีกแล้ว
นั้นพามาที่วัด ตอนแรกผมเปลี่ยนชื่อผมไม่ใช่ชื่อนี้
เขาก็ต้องทำให้ผมคนชื่อเก่าตายไปแล้วก็มาเป็นพระสุด

แค่นั้นเลยอันนี้พ่อแม่ตั้งให้เลย
แล้วก็อาร์ตต้องทำให้คนชื่ออาทิตย์ตายไป
เพราะว่าคนที่จะมาเอาเพื่อนเขาจะมาหาคนชื่ออาทิ

ไม่ได้ดูไม่ได้ดูไม่ได้ดูไม่ได้ดูว่าเปลี่ยนชื่อแล้วจะดีหรืออะไรเลย
แต่มันมีโอกาสได้เปลี่ยนก็เลยเลือกชื่อพระสุด
คุณเปลี่ยนเพราะหนีเจ้ากรรมนายเวรของอีกคนนึง

แล้วคุณมาทราบว่าตอนไหนว่าจริงๆแล้วเนี่ยที่คุณมีเซนส์
เห็นคนแบบว่ากำลังจะเสียชีวิต
หรือว่าเห็นแบบอะไรที่แปลกเห็นคนไม่มีศีรษะ

ว่าคือจริงๆเป็นสายเรียกว่าต้องขออนุญาตเป็นสายย

คือสายนี้เขาจะมีเป็นสายอย่างเช่นอย่างมดดำเนี่ยเขาจะเป็นสายพระพิฆเนศ

ก็เนี่ยจากคุณอาลีเหมือนกันนั่งสมาธินี่นี่นี่ไปเขาก็บอกว่า
มีใครก็ไม่รู้ว่าแบบอยากอยากประสานกับตัวเรามากเลยตัวใหญ่ๆอะไรอย่างเงี้ย
เขาก็ดูดูมาเขาก็จะเป็นอย่างเงี้ยเดี๋ยวดูแป๊บนึง

แต่ของอาร์ตอะเป็นร่างที่สาม
หลายคนอาจจะไม่รู้ว่าทาเวสุวรรณมีหลายร่าง
ร่างแรกเนี่ยเขาจะดูแลทรัพย์สิน
ใช่ที่เขาบอกบูชาท้าเวสวรรณแล้วจะร่ำจะรวย

ร่างที่สองรู้สึกจะเป็นแผ่นดินนะครับถ้าจำไม่ผิดนะแผ่นดิน
ร่างที่สามคือดูแลคนเจ็บป่วย

เป็นร่างที่สามที่เขามาอยู่กับเราเราก็เลยจะเห็นแบบ
เห็นที่คนเจ็บคนป่วยคนอะไรอย่างเงี้ย
เป็นเรื่องที่คุณอาร์ตนี่ก็เรียกว่ามาทางสายมูแบบเต็มตัวเหมือนกันนะ
แม้กระทั่งไปเล่นละครรับบทเป็นคนพม่า
อันนี้คนในกองนี้ถึงขนาดช็อก

อะไรเกิดขึ้นตอนที่คุณไปรับบทเป็นพม่า
บางซีนบางตอนแต่อันนี้มันจะมันจะไม่เห็นในละครที่ออนไป

ทั้งที่เป็นผมเล่นแต่ไม่ใช่เห็นผมเล่นเห็นเป็นคนอื่นเล่น
แม่เนี่ยแหละแม่แม่ครั้งหนึ่งเคยบอกว่าเห็นอาร์ตวิ่งอยู่อะ

ใช่แม่ไปตลอดตอนนั้นแม่ไปตลอดแล้วเขาก็มองอย่างเงี้ย
ไม่ใช่ลูกเขาสักพักนึงก็กลายเป็นอาเหมือนเดิม

จริงแล้วนอกเหนือจากสิ่งที่คุณอาร์ตนับถือมานะฮะ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของตะกรุดเอ่ย

เครื่องรางของขลังต่างนานา กุมารรวมถึงท้าวเวสสุวรรณ ครับ
แล้วก็ในมุมของ ท้าวฮิรันนะครับ
แล้วก็รวมถึงสายที่คุณคุณรู้สึกว่า อยู่ในตัวคุณคุ้มครองคุณอยู่ รู้สึกว่า
ก็เป็นสายยักษ์ นะฮะสายของ พญานาค ครับพญานาค
คุณยังชอบเกี่ยวเรื่องราวของการนั่งสมาธิด้วย

เพราะเรารู้สึกว่าร่างกายเราไม่บริสุทธิ์

ครับ แต่ถ้าเกิดแบบช่วงกลางๆปีเนี่ยจะนั่งบ่อยสวดมนต์บ่อย

ส่วนใหญ่จะไม่เห็นตอนนั่งส่วนใหญ่จะเห็นตอนหลับ

ก็บางทีก็เห็นเป็นเรื่องเป็นราวไปทำอะไรมาไปอะไรอย่างเงี้ยครับ

ในอดีตอะไรอย่างเงี้ยมีบ้างนิดหน่อย

เมื่อไหร่ที่ผมนั่งสมาธิบ่อยๆผมจะรู้สึกว่า

ช่วงที่ไม่นั่งก็จะหายไปห่างหายไป

เวลาเห็นเวลานั่งสมาธิอะไรอย่างเงี้ยครับ อ่าแต่

นอกเหนือจากสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่แล้วก็
ดูแลตัวเองแล้วคุณยังดูแลไปถึงคนอื่นด้วย
อย่างล่าสุดเห็นนำข้าวไป บริจาคครับ

ครับ คุณทำเพื่อเป็นการเสริมบุญหรือว่าอะไรหรือเปล่า

ไม่จำเป็นต้อง ทำบุญทีละเยอะๆ
ผมไม่เคยเชื่อว่าการทำบุญเยอะเราจะได้บุญเยอะ

ผมเชื่อว่าการทำบุญคือการ ทำให้คนอื่นมีความสุข

ให้มันจะได้อะไรได้บารมีกลับมาหาเรา

แต่ทำบุญดอกไม้ที่เป็นศาสนาพุทธ
เขาบอกคุณจะออกมาหน้าตาสวยหล่อ
ผมเชื่อตรงนี้ผมก็เลยพยายามทำพยายามทำ

ถ้ามีโอกาสก็อาจจะเป็นไปได้

แต่ในอนาคตเราไม่รู้ไงฮะ

เพราะฉะนั้นต่อเพราะฉะนั้นใครที่มาว่าคุณต่างๆนานา ผมก็รีบทำตั้งแต่ตอนนี้

ไม่สนใจครับผมถือผมถือว่าผมทำให้ตัวผม

เคยเป็นทำอะไรก็แล้วแต่ มันกลับมาหาเรายังไง
มันสะท้อนกลับมาหาตัวเรายังไง

และนี่คือเรื่องราวไม่เชื่ออย่าลบหลู่
ของพระเอกขามูของเราเลยนะฮะ

ที่มาร่วมมูกับเราในวันนี้ฮะขอบคุณฮะ

และแน่นอนนะครับสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะฮะ

หรือว่ามีของดีทีเด็ดอะไรก็อย่าลืมนะฮะ
ส่งมามูกับเราได้ตามที่อยู่ด้านล่างนี้นะครับ

ทุ่มตรงทุกวันอังคารใน